ราคาของผักที่ตลาดกลางของเราเป็นยังไงไปดูจ้า
ผักบุ้งจีนวันนี้ค่ะสิบสองบาทต่อกิโลกรัม
มะนาวค่ะ หกจุดหนึ่ง บาทนะคะ ลูกละ หกจุดหนึ่ง บาทแล้ว
ผักชีไทยค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วพริกจินดาแดงวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมจ้า
มาเช็คราคาเนื้อสัตว์กันบ้างดีกว่า
หมูเนื้อแดงวันนี้นะคะ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ค่ะแปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้าบาทต่อฟองเหมือนเดิมจ้า